คุณสืบสกุล คุณเคยจำที่จอดรถไม่ได้ไหม? ครับ

เราต้องนั่งรถกอล์ฟไปกับเจ้าหน้าที่เพื่อวนหา

ไม่แน่ใจ วันหลังผม ใช้โทรศัพท์เนี่ยถ่ายรูปไปเลยว่า จอดตรง ไหน เออครับ คือบางทีมันลืม ถ่าย เสาใช่ไหมคะ
เหมือนกันเลยคราวนี้เป็นคุณลุงชาวแปดริ้วค่ะ
จอดเอาไว้ข้างทางนะคะแล้วก็ข้ามถนนไปซื้อของ
กลับมาอาจจะไม่ได้กลับมาทางเดิมที่ข้ามไป

คิดว่ารถหายก็ไปแจ้งความเขาบอกว่าวุ่นวายเยอะมาก
สุดท้ายก็เจอรถอยู่ที่เดิมที่จอดนี่แหละค่ะ
ภรรยาเลยต้องบอกว่าขอโทษจริงขอโทษทุกคนมาก
สำหรับความขี้ลืมเอาไปดูคลิปกันหน่อย

มีร่องรอยงั้นใช่ไหมครับ ไม่มีนะ
รถมันล็อกอยู่ อะไรของผัวเนี่ย อ่าดู ใจเย็นใจเย็นมันเจอแล้วใจเย็น ไม่เป็นไรหรอก

คุณคือคือพอไปแจ้งความแล้วคือจะบอกว่า

เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนะ ไม่เป็นไรหลักน่าจะหงุดหงิดสามี

เป็นเจ้าของร้านขายต้นไม้ต้องยกมือขอโทษขอโพยคุณตำรวจเมืองฉะเชิงเซาที่ทำมาปั่นป่วนไปทั้งเมืองค่ะ
คือสามีวัยหกสิบลืมลืมจริงว่าจอดรถเอาไว้ตรงไหนแล้วก็หน้าตาตื่นเลยนะ
หน้าตาตื่นไปหาตำรวจบอกว่ารถหายรถหายแล้วก็ไปแจ้งตำรวจ
งานนี้พอบอกรถหายผู้พิทักษ์สันติราชเขาก็ไม่รอค่ะ
วิทยุสกัดจับคนร้ายขโมยกระบะทุกเส้นทางเลยกะ
ว่าไม่นานเดี๋ยวต้องล่าตัวได้แน่
เพราะว่าผู้เสียหายบอกจอดรถไว้หน้าร้านช้อน
ที่ถนนเทพคุณากรตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองฉะเชิงเศร้า
ไม่กี่นาทีเท่านั้นรถก็หายไปแล้ว
แปลว่าคนร้ายต้องมืออาชีพมากเลย
สกัดจับทุกเส้นทางของฉะเชิงเซา
คือสั่งสกัดจับเลยนะ วอสกัด ใช่
จับเลยนะ แล้วทีนี้ทุกคนกำลังวุ่นตามหารถกันอยู่นะกำลัง

ผ่านไปใกล้กับจุดรถหายห่างกัน ห้าสิบ เมตร

กำลังจะตามคนร้ายสกัดจับต่าง
เบรกรถหัวทิ่มเลยเพราะว่า

เลยรีบโทรหนึ่งโทรแจ้งตำรวจด้วยกันเองก่อน
แล้วก็โทรแจ้งเจ้าของว่าอยู่นี่

ดีใจเพราะอะไรรู้ไหมนึกว่าปฏิหารรถกลับมาคิดไปคิดมา
เอ้า หรือว่าสามีฉันลืมนะ

ฉันต้องลืมแน่ว่าไปจอดรถเอาไว้ที่ไหนค่ะ

เจออะเออจำได้ว่าจอดตรงนั้นแล้วกระบะท้ายก็ไม่ได้เปิด แต่มันมาอยู่

เออเขาบอกเขาจำได้จริงแต่ว่า